เมื่อวานวันหยุดคนก็ไปเดินห้างกันเยอะ
แล้วก็ที่ห้างโลตัสย่านวังหินปรากฏว่า
คนไปเดินเยอะแต่มันมีเหตุการณ์โจรเข้าไปชิงทอง
แล้วก็ไปจู่โจมร้านทองอย่างรวดเร็ว
คนในห้างก็หนีตายเพราะเห็นโจรคนนี้มีปืน
แล้วดูสิเขาสวมหมวกกันน็อกสีแดงครึ่งใบ

แล้วก็ผมยาวเป็นลอนสลวยสวยเก๋เลย
แต่ปรากฏว่ากระโดดข้ามตู้ร้านทอง
แล้วก็ไปกวาดทองที่ตู้โชว์เนี่ย

แล้วก็คนที่อยู่ในห้างไม่ให้ใครมาช่วยนะครับ
ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวกวาดทองไปได้
และทองที่เอาไปเนี่ยคุณเขาบอกว่า
น้ำหนักเกือบจะสองร้อยบาทนะฮะมูลค่าเนี่ยน่าจะเกือบหกล้านบาท
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยตามเพื่อจะล่าตัวโจรแล้วนะฮะ
แล้วไปพบหลักฐานซึ่งเป็นผมยาว
มันคือวิกผม วิกผมยาวที่เขาใส่

ตำรวจเก็บหลักฐานไว้ได้หมดแล้ว
และเชื่อว่าน่าจะตามจับตัวโจรรายนี้ได้

ที่เกิดเหตุอย่างที่บอกคือร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ซึ่งร้านทองที่ถูกชิงทองเนี่ย
ตั้งอยู่ปากทางเข้าของห้างเลยนะครับ
ตำรวจสอบสวนพนักงานร้านทองก็ให้การบอกว่า
คนร้ายเป็นชายใช้ปืนเป็นอาวุธ
แต่ก็ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมหรือเปล่า

เมื่อมาถึงก็กระโดดขึ้นมาบนกระจกภายในร้านนะฮะ

ก่อนจะนี่ดิ่งเข้าไปที่นี่เลยครับ
ตู้โชว์แล้วก็ทุบกระจกตู้โชว์ออก
กวาดทองคำไปได้ห้าถาดนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ไปสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์

หรือว่าคนที่มาใช้บริการของห้าง

บอกว่าคนร้ายรายนี้เนี่ย
เป็นชายสูงสักประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
เสื้อแขนยาวสีเทาขาว

แล้วก็ผมยาวสลวยนะฮะน่าจะเป็นวิกผมเพราะผมมันไม่ธรรมชาตินะฮะ
เป็นวิกผมสีน้ำตาลเป็นลอนยาวน่าจะใช้ในการอำพรางตัว
แล้วก็คนร้ายเนี่ยถือปืนมานะฮะก่อนก่อนก่อเหตุเนี่ย มีคนคนหนึ่ง มาดูลาดลาวแถวนี้
วนไปเวียนมาถึงสองสามครั้งแล้วก็ไปถามรอปภว่าร้านทองในห้างเนี่ย
เปิดและปิดกี่โมงรอปภก็ตอบกลับไปว่าร้านทองเนี่ยเปิดและปิดตามเวลาห้าง
นี่แหละครับตำรวจก็คาดว่าคนที่มาถามรอปภนี่แหละน่าจะเป็นโจรรายนี้นะครับ
หลังก่อเหตุแล้วคนร้ายวิ่งเลี้ยวซ้ายหลบหนีไปด้านหลังของห้าง
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขี่ข้ามสะพานคลองลาดพร้าว
ที่สามารถจะขี่ทะลุออกไปได้หลายเส้นทางนะฮะทั้งถนนลาดประเขา
แล้วก็ถนนพหลโยธินนะครับสำหรับเรื่องของการติดตามเส้นทางหลบหนี
หลังคนร้ายก่อเหตุก็เส้นทางหลบหนีที่ตำรวจเห็นจากกล้องวงจรปิดนะครับ
น่าจะใช้เส้นทางถนนเรียบคลองราชพร้าว
และคนร้ายนะคุณถอดอุปกรณ์พรางตัวทุกอย่างทิ้งหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคลุมนะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ย
ก็จอดทิ้งไว้ที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยเสนานิคมหนึ่งนะครับ
ห่างจากห้างโลตัสประมาณแค่ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง
และสิ่งที่ถอดทิ้งไว้อีกก็ว่าวิกผมนั่นแหละคุณ
วิกผมยาวสลวยเป็นลอนถอดทิ้งไว้เสื้อผ้าถอดทิ้งไว้
รองเท้าถอดทิ้งไว้หลังจากนั้นเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่ห้างสรรพสินค้าอีกแห่งหนึ่ง
ย่านลาดพร้าวนี่คือสิ่งที่ตำรวจตามเบาะแสจากกล้องวงจรปิด
จนกระทั่งไปเจอรถจักรยานยนต์นี้แล้วก็หลักฐานอื่นที่สำคัญด้วยนะครับ
ตำรวจสนโชคชัยก็ไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์คันนี้นะฮะ
ก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานทำการเก็บหลักฐานลายนิ้วมือ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะครับ
และตำรวจเก็บรวบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าวิกผมรองเท้า
เพื่อจะหาเบาะแสเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนการตรวจสอบทะเบียนรถพบว่ามีชื่อชื่อเจ้าของเป็นผู้หญิง
คาดว่าคนร้ายอาจจะไปขโมยรถจักรยานยนต์คันนี้มา

แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายมีความชำนาญในการอำพรางตัว
แล้วก็เตรียมการในการก่อเหตุมาอย่างดี
เพราะมีการพ่นสีทับเลขถังเครื่องยนต์
แล้วก็ไม่พบร่องรอยลายนิ้วมือของคนร้ายบนรถจักรยานยนต์คันนี้นะคุณนะโอ้โห
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบล่าสุดนะฮะคนร้ายสามารถชิงทองไปได้
น้ำหนักรวมถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท มูลค่าเนี่ยกว่า หกล้านห้าแสน บาท
ทีนี้รองพบตรเมื่อวานลงพื้นที่นะครับ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
โดยรองพบตรบอกว่าหลักฐานที่ได้มา
ทำให้น่าจะทราบว่าคนร้ายเป็นใครแล้ว
ตอนนี้ตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อตามจับกลุ่มตัว
และขอเตือนห้างทองต่างร้านทองต่างด้วยให้ระมัดระวัง
ก่อนหน้านี้มีโจรมาก่อเหตุชิงทองมาแล้วหลายรอบนะฮะ
ฟังเสียงรองพบตรหน่อยฮะ
เจ้าที่เนี่ยได้พยายามเตือนกับทางร้านเนี่ย หลายสิบครั้งแล้ว
แต่ว่าทางร้านเขาเองเขาก็ไม่ไม่อยากจะ
ทำอะไรที่เพื่อเป็นการป้องกัน
แล้วทำให้เสียภาพของทางร้านให้ดูไม่ดี
เจ้าที่พยายามประชุมชี้แจงเพื่อให้เขาหาทางป้องกันมา
เป็นปีแล้วครับ
นี่นะครับเรื่องของการตามจับกลุ่มตัว
ตำรวจก็ทำงานเต็มที่แล้วก็ต้องเตือนร้านทองนะครับ
ก่อนหน้านี้มีคนร้ายก่อเหตุนะครับ
ใช้อาวุธปืนมาชิงทองแล้วสองครั้งเมื่อปีที่แล้วนะ
คือปีหกสามและปีนี้ก็มาชิงครั้งล่าสุด

ครั้งแรกเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปีที่แล้ว
คนร้ายซึ่งถูกตั้งฉายาว่าเป็นคนร้ายล้อเล่น

พอชิงทองเสร็จไปคนร้ายจะวิ่งหนี
ไปชนประตูอัตโนมัติของห้าง
แล้วก็หันมาบอกว่าล้อเล่น

ครั้งนั้นคนร้ายชิงทองน้ำหนัก ยี่สิบสี่ บาท

สองเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสิบเจ็ดธันวาปีหกสอง
คือห่างกันจากครั้งแรกที่คุณบอกประมาณสองเดือนเอง
คนร้ายเนี่ยเอาอาวุธปืนมายิงกระจกหน้าร้าน
แล้วก็เข้าไปไปชิงทองน้ำหนักเนี่ยร้อยยี่สิบกว่าบาท
คุณผู้ชมมูลค่าสองล้านสี่

คือเหตุการณ์ทั้งสองครั้งในปีที่แล้ว
เกิดขึ้นที่ห้างทองเยาวราชเอเชียสาขาเจซี

แล้วก็ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ที่ผ่านมาคนร้ายก็ชิงทอง

ที่เราปล่อยภาพวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็น
คือแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นเองนะฮะ
แล้วก็กวาดทองไปได้มากที่สุด

มูลค่าทองหกล้านห้าแสนบาท
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
เพราะว่าได้หลักฐานมาหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว
ก็ต้องตามจับกลุ่มตัวให้ได้แหละนะฮะ